มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีจริงจริง
ถ้าเธอจะทิ้ง
ขอบอกเธอด้วยใจจริง
กอดฉันสักที ก็ลา เป็นยังไงอะคะ หนูไม่สบายหนูเลยแบบว่า หนูไม่สบาย
เหรอคะหรือไงหรือว่าเจ็บคอ เสียงมันแบบเสียงมันหลง เสียงมันไม่ออกมาไม่เต็มที่ อุ้ยนี่ก็เพราะ ใช่
ถูกทุกคำนะเพราะว่าเป็นเพลงเก่งของเรางั้นมา
ฟังคำเฉลยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับใบเตยด้วย
ค่ะคุณผู้ชม ครับผม เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทน้องใบ

ได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องใบเตยร้อง
บอกแล้วได้
นี่เขาเรียกว่ากอดกันกลมเป็นอย่างนี้เองกอดกันกลม

ดีใจนะความดีใจนี้มันทำให้เรามีความสุขนะเบิกบาน
นะเก่งมากเลยใบเตย

ร้องได้ในเพลงเก่งแบบนี้ค่ะสะสมไปแล้วค่ะสี่หมื่นบาท

ฉันก่อนลาของคุณธิดาดวงดาว
เป็นไงคะคุณพ่อดีใจไหมคะ?

ดีใจเนอะขออนุญาตขยบไปสักนิดนึงคุณย่า

คุณย่าแต่งตัววัยรุ่นดีนะคะชอบจัง
เหมือนจะไปจ๊อกกิ้ง

สาวน้อยในวัยเจ็ดขวบเนี่ยสุขภาพเป็นไงบ้างคะ
ก็แข็งแรงมั่งไม่แข็งแรงมั่ง

เห็นบอกว่าเคยประสบอุบัติเหตุด้วยคุณย่า

มะลิมาลอยมาไหลเขาชนไม่รู้เรื่อง มอเตอร์ไซค์ ค่ะ เป็นรถอะไรคะ มอเตอร์ไซค์มาสวบเราไปอย่างนี้เลย แล้ว

คุณย่านี่อุบัติเหตุหนักเลยนะคะ

เขาพาไปส่งโรงพยาบาลหรือว่ายังไงครับ

แล้วน้องสาวพาก็ลูกชายพาไป
แล้วอย่างนี้พรบรถมอเตอร์ไซค์คุ้มครองไหม

พรบคุ้มครองอยู่ก็เขาออกค่าโรงพยาบาลให้

มีสินใหม่ทดแทนอะไรไหมคะคุณย่า

ก็มีแต่ค่าพยาบาลจากพรบเนาะ และ ค่ะ
การคุณย่าตอนนี้เป็นไงคะเดินกระโพกกระเพกอะไรไหม?
ก็ขาครั้งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ก็รักษาสุขภาพนะคะคุณย่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เป็นอย่างอื่น

เบาหวานความดันมีไหมคะมีเป็นค่ะ

เบาหวานความดันนี่ต้องมีติดตัวไว้หน่อย

เพราะว่ากลับมาโรงเรียนจะมาเรียก
คุณย่าคุณย่าทานข้าวหรือยังคะ

แล้วก็จะช่วยทำงานทุกอย่างค่ะ

ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้

ร้องเพลงให้จำเนื้อแม่นกันแล้วกันลูกนะ
นะวันนี้ขอให้ใบเตยโชคดีอย่างที่คุณย่าว่า

หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ

มาเลยครับอินโทรของเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงอะไรครับ

กดดันเฉยค่ะ

แต่ว่าจะรับแรงกดดันไหวหรือเปล่า

ตอนนี้มาถึงเพลงเป้าหมายแล้ว

ก็รับสี่หมื่น

เหลือสองหมื่นและจบการแข่งขันนะครับ
ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

เอาละ นอกจากแผ่นที่สามและแผ่นที่ห้าเท่านั้น
ที่เลือกไปแล้วนะครับนอกนั้นเลือกได้หมด
น้องใบเตยครับเลือกแผ่นที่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

จริงแล้วมันไม่ได้ยากเลยใบเตยทำเหมือนที่ใบเตยทำมาตลอดอย่างนั้นนั่นแหละโดยอัตโนมัติมีสมาธิไม่ ไม่จิตตก
ตั้งมั่นค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปอย่างที่เราทำได้
เอาละครับเปิดมาแล้วได้ตัวช่วยนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำก็หมายความว่าในเพลงนี้ถ้าเกิด
น้องใบเตยพลาดพลั้งร้องผิดไปหนึ่งคำก็จะถือว่าไม่ร้องผิด และนี่ก็คือเพลงเป้าหมายแล้วนะครับ
ก็คือเพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ สู้ค่ะ

ตกขา หนู มาขอความเมตตา หน่อย
จากบ้านนอกมา เหมือนพังอีกอจับ
ดอยอย่าว่ามาพูดพลอยจะมองหาใครไม่มี
ขอศกค่ะขอศกค่ะ
หนูมาต้องการจะเล่นดนตรี
อยากเป็นนักร้อง พี่น้องเขาคง
ยินดีทำหน้ามานานหลายปี
หลานคงไม่มีทางดัง
คุณอาปรานี ช่วยฝากดนตรีวงใน
แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้ สตางค์
หรือเสียงไม่เด่น
แค่เป็นหางเครื่องก็ยังคงดีกว่าเรามานั่ง
ทำงานทั้งวันทั้งปี
ขอศกค่ะ คุณอาค่ะ
แม้ อาไม่หวังจะช่วย ชีวิต
หลานก็ไม่ว่าเพราะอานั้นงานมากมี
คุณอาจงช่วยบอกทีว่าบ้านดนตรี
นั้นอยู่ที่ไหน
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต